สวัสดีครับมาอัปเดตเรื่องราวกีฬากับผมชนะเดชพิรัตนมงคลในวันนี้นะครับไปอัปเดตแบบล่าสุดกันเลยนะครับกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าได้ทำการแต่งตั้งโอเลกุนาซูชาเป็นกุนซือถาวรเป็นที่เรียบร้อยด้วยสัญญาสามปีนะครับนี่คือข่าวล่าสุดจริงๆส่วนเรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเรื่องของกุนซือที่จะแต่งตั้งคุมทีมอย่างถาวรนั้นตอนนี้
ว่าจะมีกระแสข่าวออกมาว่าอาจจะเป็นกุนซือชาวสเปนก็ได้ เรื่องนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีของเราก็สอบถามไปยังพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงกรณีที่ว่าอาจจะมีการเตรียมแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทย ซึ่งจะเป็นชาวสเปนที่มีความสัมพันธ์อดีตกับกลุ่มเอ็กโคโนแล้วก็มีดีกรีเค

การนะครับว่ากุญซือที่สมาคมกีฬาฟุตบอลกำลังพิจารณาอยู่จะเป็นกุนซือจากทวีปเอเชียนี่แหละไม่เกาหลีใต้ก็ญี่ปุ่นแต่ก็มีอีกหนึ่งข่าวลือเหมือนกันว่าอาจจะเป็นกุนซือจากยุโรปก็เป็นได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับคาดว่าเร็ววันนี้น่าจะได้ชื่ออย่างแน่นอนนะครับว่าจะเป็นใคร
ขณะที่ชนะทิพย์สงกระสินนะครับกองกลางทีมชาติไทยครับก็ได้เล่าถึงเบื้องหลังนะครับเมื่อ
ตัวแทนจากสมคมฟุตบอลอุรุกวัยครับเข้ามาขอเสื้อแข่งขันนะครับ
หลังจากจบเกมที่ไทยนั้นแพ้อุรุกวัยไปศูนย์ประตูต่อสี่ในฟุตบอลชัยนะครับ สองพัน
รอบชิงชนะเลิศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาที่จีนนะครับ
โดยชนะทิพย์เปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเรื่องนี้ทีมงานของทีมชาติไทยเนี่ยเดินมาบอกตนเองนะว่า
ทางสมาคมฟุตบอลอุรุกวัยนั้นอยากได้เสื้อของชนะทิพย์ไปเก็บเอาไว้และยังพูดด้วยว่า
ชนะทิพย์เป็นผู้เล่นที่ดีมากแล้วก็ตัวเจเองเนี่ยก็บอกว่าส่วนตัวรู้สึกดีใจ
แล้วก็หวังว่าเขานั้นจะประทับใจทีมชาติไทยทั้งทีมมากกว่าเพียงแค่ตัวเขาเองคนเดียวนะครับ
นอกจากนี้ในระหว่างที่เจ้าเจนะครับอยู่ที่สนามบินที่จะบินกลับมายังไทยก็ยังมีแฟนบอลอุรุกวัยบางส่วนนะครับ
มาขอถ่ายรูปแล้วก็บอกกับเมซิเจด้วยนะครับว่า
เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือของเจ้าเจชนะทิพย์ตอนนี้อยู่ในช่วงที่พีคแล้วก็มีความมั่นใจมากๆเลยนะครับ
ไปดูกันที่การประชุมบอร์ดการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่าบอร์ดกรกฐนะครับ
ที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ก็มีพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมก็มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ
ที่จับตามองก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาระดับชาติและนานาชาติ
เพื่อสร้างกระแสตื่นตัวในการชมและเชียร์กีฬาให้แก่ประชาชนนะครับ
จำนวน ห้า รายการจากงบประมาณงบอุดหนุนวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสี่ล้านสองแสนบาทครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหัวข้อสำคัญเรื่องของการจัดฟุตบอลนัดพิเศษ
ระหว่างทีมสโมสรฟุตบอลชั้นนำจากต่างประเทศกับทีมชาติไทย
หรือว่าอาจจะเป็นทีมรวมดาราในไทยลีกก็ว่ากันไปนะครับ
โดยรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลยอดทีมจากพรีเมอร์ลีกอังกฤษนะครับ
อยู่ในข่ายที่บอร์ดนั้นให้ความสนใจ
ซึ่งจะแข่งขันในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้โอกาสที่จะมาเยือนไทยก็จะน้อยลงไปด้วย
ยังไงกันแน่ยังไงต้องรอข่าว

โดยความคืบหน้าเรื่องนี้ก็จะมีความชัดเจนประมาณกลางเดือนเมษายนครับคุณผู้ชมครับ
สำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็เคยมาเยือนเมืองไทยเมื่อครั้งล่าสุดในช่วงปรีสั้นก่อน
เปิดฤดูการ สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ในยุคที่บรันดันโรเจอร์คุมทีมอยู่นั่นเองนะครับ